ว่ากันด้วยเรื่องของพระต่อค่ะอดีตเจ้าอาวาสที่จังหวัดสุโขทัยที่เราเล่าไปเมื่อวานที่ บอกว่าเนี่ยครับ
โอ้โหไปชำแหละพระพุทธรูปทองเหลืองออกเป็นชิ้นชิ้น
แล้วซ่อนเอาไว้ในกุฏิแล้วเอาไปขายมีการรื้อรั้วอะไรของวัดด้วยใช่ไหม
ไปตัดเหล็กรั้ววัดก่อนโอ้โห สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ
จับได้แล้วนะคะจับได้แล้วแล้วก็ตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องของเงินนะคะเงินที่อยู่ในบัญชีของวัดเนี่ย
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรแบบผิดหรือเปล่าตรวจสอบหมดเลย
อดีตพระวิโรธเจ้าอาวาสวัดเนินกระชายนะคะคือนำไปศึกก่อน
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำเพราะไปตัดประตูเหล็กของวัด
เอาไปขายในร้านรับซื้อของเก่าอะคุณผู้ชมจนชาวบ้านไปรวมตัวกันบุกไปกุฏิ
แล้วมันก็ไปเจอสิ่งที่โอ้โหยิ่งสะเทือนใจมากขึ้นไปอีก
ชิ้นส่วนพระพุทธรูปทองเหลืองไม่ต่ำกว่าแปดองค์ถูกเลื่อยถูกชำแหละเป็นเศษ
ชิ้นส่วนกองกองกองเอาไว้เตรียมจะเอาไปขาย
ผู้กำกับสพกรงไกรราชบอกว่าจากการสอบปากคำนายวิโรธ
รับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
ที่ตัดชำแหละพระพุทธรูปเขาอ้างว่าไม่ได้จะเอาไปขายนะ
จะเอาไปหลอมใหม่ บอกแบบนี้ค่ะ จะไปหลอมเหรอ
แต่ตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ทำลายทรัพย์สิน
ซึ่งเป็นปูชนียวัตถุของวัดและเสพยาเสพติดด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าไปตรวจพบสารเสพติดในร่างกายค่ะ
ทีมข่าวก็พยายามจะถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นายวิโรธไม่พูดอะไรเลยเดินก้มหน้าเข้าห้องควบคุมตัวไปเลยนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดเนินกระชายชาวบ้านสองร้อยกว่าคน
เข้าร่วมประชุมกัน ขอตรวจสอบทรัพย์สินของวัด ครับ
ขอตรวจสอบกับทางพระครูสุพัฒนโสพลเจ้าคณะอำเภอกงไกรลาศ
และนางสาวอนงจันฉ่องรักษาการผู้มนุยการสำนักพุทธจังหวัดสุโขทัย
เบื้องต้นทราบว่าตอนที่นายวิโรธเป็นเจ้าอาวาสนะคะ
จะเป็นผู้บริหารจัดการทรัพย์สินเงินทองของวัดคนเดียวเลยนะคะ
เงินของวัดล่าสุดในบัญชีไม่เหลือสักบาทคุณผู้ชม โอ้โห

มาตรวจสอบทรัพย์สินของวัดทั้งหมดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปสิ่งก่อสร้างเข้าของเครื่องใช้

รวมไปถึงจะดูแลเรื่องของการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ด้วยนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ติดกับวัดอยู่แถวแถววัดน่ะนะคะ
พอรู้ถึงพฤติกรรมของนายวิโรธเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเอาจริงพูดกันตรงเลยนะ

มานานแล้วตอนสมัยเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยชาวบ้านเขาคุยกันว่าโอ้โห
แต่ตอนนั้นมันไม่มีหลักฐานไงคะ มันไม่มีหลักฐาน
พฤติกรรมของอดีตเจ้าอาวาสที่วัดนี้ทำเอาชาวบ้านแถวนี้พาลูกพาหลานไปบวชที่อื่น
พาญาติพี่น้องไปทำบุญวัดอื่นเขาเสื่อมศรัทธากันมาตั้งนานแล้ว
แต่พอความจริงปรากฏมันก็เลยยิ่งชัดไงดีใจมากเลยที่นำไปศึก
แล้วก็ดำเนินคดีชาวบ้านเขาดีใจกันหมดเลยนะคะ
เพราะหลายเรื่องมากแล้วก็เสพสารเสพติดด้วยอะไรแบบนี้
คือพอชาวบ้านเขาไม่เข้าวัดไม่ทำบุญไม่ใส่บาท
ก็ไม่รู้จะไปหางงหาเงินที่ไหน
เลยต้องลื้อรั้ว ค่ะ เอาไปขาย
เอาพระมาเนี่ยมาตัดมาเฉือนจะไปขายหมด
โอ้โหสุดท้ายก็นี่แหละฮะดีแล้วล่ะครับดีแล้ว